ฝนตกบางทีแดดออกแต่ไม่ได้ยี่หระนะคะ
ถูกต้องนะคะเพราะว่าสาวในวงการบันเทิงของเราค่ะ
นี่คุณแมทพิรณีนะคะสว่างวาบค่ะ
แดดสุดนะคะกับทริปทะเลหัวหินของเธอค่ะ
สีทรงสีชุดเนี่ยโอ้โหรุนแรงสะท้อนแสงแสบตาสุดไปเลยล่ะค่ะ
อย่างชุดนี้นะคะวันพีชสีเหลืองค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ
ขับผิวขาวผ่องมากคุณผู้ชม
สาวแมทในออร่าสุดพลังค่ะแถมชุดยังโชว์เว้าหลังอีกคุณผู้ชม
เห็นผิวขาวปะทะแดดยามเที่ยงแบบเต็มค่ะ
บอกเลยว่าเจอภาพนี้เข้าไปนะคะคุณแมทพิรณีร้อนแรงกว่าแดดที่หัวหินซะอีกนะคะ
ไม่รู้ว่าคุณสงการที่ฝึกอยู่เนี่ยเห็นแล้วจะแบบวูบวาบหรือเปล่านะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวที่เล้าใจเล้าแดดสุดสุดซะละเกินค่ะนี่ซาร่าคุณผู้ชม
ซาร่าโฮเลอร์นั่นแหละ ค่ะ ปกติเรา เห็นเขาเป็นแต่สายฮานะ
นี่ไม่นะคะเซ็กซี่ก็มีค่ะกับทริปภูเก็ตของเธอค่ะ
ขออวดช็อตเด็ดกับบิกินี่วันพีชสี earth tone นะคะ
หยิบมาเข้าชุดโอ้โหนอนรับแดดคุณผู้ชมค่ะ
เว้าลึกเว้าหลังเว้าสะโพกมาครบจัดเต็มค่ะ
ซาร่าบอกนะคะว่าเซตนี้จัดความแซ่บให้ตามคำเรียกร้องค่ะ
เอาเป็นว่าเป๊ะสับทุกสัดส่วนจริงนะคะสวยด้วยอารมณ์ดีด้วยนะคะ
แซ่บก็ได้นะคะโอ้โหแบบนี้ไม่อยากให้โสดนานเลยเนาะ